ฟังข่าวนี้แล้วก็เศร้าค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
ตั้งท้องได้สามเดือนเขาอยู่บ้านเช่ากับสามีเขานะคะ
แล้วปรากฏว่าค่าบ้านเช่าถึงกำหนดแล้วที่จะต้องจ่าย
แต่เงินสามีจะออกสิ้นเดือนคือเงินเดือนออกสิ้นเดือน
เขาก็เลยไปโพสต์เฟซบุ๊คค่ะบอกว่าใครมีเงินให้หยิบยืมหรือเปล่า
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายขวดค่ะติดต่อกลับมาที่เธอบอกว่ามีเงินให้ยืมนะคะ
แต่ต้องขอไปดูบ้านก่อนเพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ผ่อนจ่ายคืนเนี่ยเดี๋ยวตามตัวไม่เจอ
แล้วสุดท้ายออกอุบายขอเข้าห้องน้ำ คุณดูนะดูข่าวนี้ไว้ขอเข้าห้องน้ำแล้วออกมาจากห้องน้ำค่ะ
เอาปืนมาจ่อหัวเธอ ผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด ปีท้อง สาม เดือน ถูกปืนจ่อหัว แล้วบังคับขืนใจเธอ จนกระทั่งฝ่าย ชายสำเร็จความใคร่ เฮ้ย โอ้ โอ้
ฟังข่าวนี้แล้วเศร้าไหม สลดนะ ใช่น้องท้องอ่อนด้วยแล้วน้องเนี่ยตอนที่ผู้ชายจะกระทำย่ำยีน้องเนี่ย เออ ท้องอ่อนๆอยู่ด้วย
น้องก็บอกนะว่าอย่าทำน้องเพราะน้องเนี่ยท้องสามเดือนเดี๋ยวลูกในท้องเนี่ยจะเป็นอะไรไปนะแต่ฝ่ายชายไม่ยอมนะตำรวจต้องตามให้เจอนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่บ้านหลังนี้แหละค่ะที่น้องพามาดูนะคะในพื้นที่ตำบลหนองตีนนกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ผู้เสียหายอายุ สิบเจ็ด ปีท้อง สาม เดือนเล่าบอกว่าปกติเธออยู่บ้านหลังเนี้ยเพียงลำพังเนื่องจากว่าสามีต้องออกไปทำงานนอกบ้านกว่าจะกลับก็มืดค่ำแล้วค่ะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เธออยู่คนเดียวใช่ไหมก็อยากหาเงินช่วยสามีตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊กในกลุ่มเฟซบุ๊กบอกว่าต้องการหายืมเงิน
นำมาจ่ายค่าเช่าบ้านเพราะเงินเดือนสามีออกสิ้นเดือนแล้วปรากฏว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่ชื่อเฟสบุ๊คชื่อว่าขวดเจี๊ยวเจ้านี่ค่ะทักเข้ามาผู้ชายคนนี้แหละค่ะชื่อจริงก็คือนายจักริจทองพันช่างอายุ๒๖ปีบ้านอยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเศร้าเขาเคยรู้จักกันมาก่อนกับน้องผู้เสียหายรู้จักกันตามสถานบันเทิงก็เลยมีก
พูดคุยกันแต่ก็ไม่ได้คบหาอะไรกันนะคะ แล้วสุดท้าย น้องผู้เสียหายตกลงกันกับนายจักริดบอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวจะยืมเงินนายจักริด หนึ่งหมื่น บาทผ่อนจ่ายวันละสองร้อยบาทจนกว่าจะใช้หนี้หมด ครับ
นายขวดค่ะหรือว่านายจักริดออกอุบายเลยบอกว่าบ้านพักอยู่ไหนขอมาดูบ้านก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ผ่อนจ่ายวันละสองร้อยบาทตามที่ตกลงกันเดี๋ยวจะได้ตามตัวถูก อืม
ผู้เสียหายก็เลยตามเข้าไปตามในขวดเข้าไปในห้องเอ่อก็เกรงว่าในขวดเนี่ยเดี๋ยวจะไปหยิบทรัพย์สินออกมานะคะ จังหวะนั้นในขวด อืม
ออกมาจากห้องน้ำแล้วใช้ปืนจี้ไปที่หัวเธอ
เอาปืนตบหน้าเธอบังคับกอดจูบก่อนที่จะขืนใจ
จนในขวดสำเร็จความไคร่
น้องผู้หญิงคนนี้ที่ตกเป็นผู้เสียหายพยายามร้องขอแล้วนะคะ
อย่าทำน้องเพราะน้องท้อง
และสุดท้ายในขวดก็ยังกระทำย่ำยีเธอค่ะ

เขาไม่ได้หยุดนะพี่เขาทำต่อ
เขาบอกว่าท้องแล้วไงเขาพูดอย่างนี้
คือหนูยกมือแบบทั้งขอทั้งน้ำตา
พี่บอกว่าอย่าทำหนูนะหนูท้องสามเดือนนะพี่
ปล่อยหนูกับลูกไปเถอะแล้วทีนี้เขาก็ไม่ยอม
เขาก็ทำหนูจน หนูไม่มีทางสู้อะพี่

น้องอุตส่าห์ร้องขอว่าอย่าทำน้องท้องสามเดือนน้องผู้เสียหายนะคะ
ไอ้เจ้าขวดเนี่ยมันถามกลับมาท้องแล้วไงอะ
หลังเสร็จกิจนายขวดก็กลับออกไป

แล้วก็โทรศัพท์บอกพ่อแม่ของสามีบอกว่าให้มาช่วยพาไปแจ้งความที่
กบ้านโพหน่อยนะคะ ก่อนจะเดินทางไปตรวจร่องรอยการถูกข่มขืนที่โรงพยาบาลนะคะเพราะก็ต้องใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความด้วยนะคะ
ผู้เสียหายยืนยันเลยนะคะบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นประนามเหตุการณ์นี้กันเยอะเลยนะครับ